มาดูเรื่องของความรักบ้างความรักไม่เข้าใครออกใคร
เวลารักกันก็รักกันหวานแต่ถ้าไม่รักกันแล้วเนี่ย
มันจะกลายเป็นเหตุป่วนนะคะเหมือนกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะอันนี้หญิงสาวคนนี้เขาโพสต์ภาพเจ้าดารินเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียแสนรักของเธอ
ถูกแฟนเก่าของเธอทารุณอย่างโหดร้ายด้วยการจุดไฟเผาหนวดและขนที่หน้า
จนมันมีรอยไหม้อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละค่ะและยังไปตัดขนมาอีกตั้งหลายแห่ง
เธอโพสต์เล่ารายละเอียดบอกว่านี่เป็นผลงานแฟนเก่าที่แอบเข้าห้องเรามาพังห้องเละหมด
แล้วมาตัดขนแมวเราไม่พอยังเผาหนวดแมวเราอีก
คือจะขโมยของไปก็ไม่ว่าเลยแต่มาทำลูกรักแบบนี้จิตใจยังเป็นคนอยู่ไหม
จะคิดไหมว่ามันจะเจ็บแค่ไหนคนดีที่ไหนเขาทำกันแบบนี้นะคะ
ชาตินี้ชาติไหนอย่ามาเจอกันอีกขอให้กรรมตามสนองด้วยเถอะ
อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่เธอระบุเอาไว้ใต้ภาพนี้แหละค่ะ
หญิงสาวคนที่โพสต์เนี่ยเขายังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเธอก็พาเจ้าดารินแมวของเธอเนี่ยไปโรงพยาบาลสัตว์ทันที
พบว่าแผลถูกไฟไหม้ที่ปากและหูทั้งสองข้างก็ต้องทั้งกินยาทายารักษาแผลกันต่อไปค่ะ
นอกจากนี้เธอยังลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักด้วย ถ้าแฟนเก่าเข้ามาทำอะไรกับเธอหรือเจ้าดารินอีกเนี่ย
ตำรวจจะต้องดำเนินคดีถึงที่สุดนะคะ บรรดาทาสแมวค่ะ ที่เห็นโพสต์นี้ก็เข้ากันมาแชร์ต่อกันนะคะ
ให้ความเห็นบอกว่าการจุดไฟเผาหนวดแมวเป็นความผิดตามกฎหมายทารุณกรรมสัตว์
ถือเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้และตำรวจควรจะต้องดำเนินคดีกับแฟนเก่าของเธอ
ไม่สามารถจะทำได้แค่การลงบันทึกประจำวันเท่านั้นนะคะอ้าวทารุณสัตว์ก็เป็นความผิดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะคะ ค่ะ